ของวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ที่สมุทรปราการค่ะคุณผู้ชมคือพายุฤดูร้อน
เนี่ยมันเข้ามันพัดถล่มบ้านเรือนของหกชีวิตเนี่ยพังทั้งหลังเลยค่ะสิ่งที่เขาทำต่อ
เมื่อไม่มีบ้านแล้วทำไงอะไปนอนอาศัยอยู่บนรถสองแถวของลูกชายคนเล็กอะ
สภาพแบบนี้อยู่ได้ป่ะอยู่ไม่ได้

นี่เป็นเรื่องราวที่ทุกข์ใจสาหัสเลยนะคะสำหรับครอบครัวนี้นะคะ
เขาประสบกับปัญหาพายุฤดูร้อนค่ะคุณผู้ชม
หกชีวิตที่พื้นที่บ้านย่าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ตอนนี้ความเป็นอยู่ยากลำบากนะคะต้องอาศัยนอนอยู่บนรถสองแถว
ฝ่ายที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยสามีนะคะอายุห้าสิบสี่ปี
เล่าให้เราฟังบอกว่าตัวเขาเองป่วยด้วยโรคหัวใจเบาหวานแล้วก็ความดันโลหิตสูง
เห็นไหมฮะนั่งอยู่บนรถวิวแชร์ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แบบนี้
ต้องนั่งบนรถวิวแชร์แบบนี้มานานกว่าสองปีแล้ว
ภรรยาจะคอยช่วยดูแลส่วนลูกอีกสองคนก็ช่วยกันทำงานหาเลี้ยงครอบครัว
ลูกชายมีอาชีพขับรถสองแถวแล้วก็ยังมีหลานอีกสองคนด้วยค่ะ
ฝนตกหนักลมพายุพัดแรงมากจนทำให้บ้านพักเนี่ยถูกพายุพัดถล่มจนพังเสียหายทั้งหลังเลยนะ
ไม่ใช่บางส่วนนะเสียหายทั้งหลังทุกคนในบ้านหกชีวิตตอนนั้นตอนที่เกิดพายุเนี่ย
ต้องหนีหนีตายเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนนะคะแล้วสุดท้ายพอพายุมันสงบลง
นี่คือบ้านหลังใหม่ของเขากลายเป็นรถสองแถวนะคะทุกคนไปอาศัยหลับนอนบนรถสองแถวของลูกชาย
รุ่งเช้าค่ะก็กลับไปที่บ้านสำรวจทรัพย์สินความเสียหายพบว่า
พังเสียหายทั้งหมด จากนั้นครอบครัวนี้เขาก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่
คือคงอยากให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเยียวยานะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องตรวจสอบความเสียหายก่อน
ส่วนเรื่องบ้านที่เสียหายก็ให้ซ่อมไปก่อน
ค่อยมาเบิกเงินจากทางราชการ แต่ครอบครัวเนี่ยเขาบอกเขาจนมากอะ
หนึ่งถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าให้ซ่อมก่อนแล้วค่อยมาเบิกเงิน
ไอ้เงินที่จะเอาไปซ่อมก่อนเนี่ยจะเอาจากไหนเงินกินยังไม่มีเลยอะค่ะ
สองถ้าเกิดว่ามีเงินซ่อมก่อนแล้วซ่อมไปก่อนแล้วจะเบิกเงินจากราชการได้จริงหรือเปล่า
ตอนนี้เขาบอกว่ารู้สึกหมดหวังเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ก็เลยอยากวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าใครก็ได้ที่เป็นผู้ใจบุญ

ตอนนี้หกชีวิตไม่มีบ้านหลับนอนที่อยู่อาศัยค่ะ
แล้วเมื่อกี้คุยกับทางบกที่เขาดูเรื่องสภาพอากาศ
เขาบอกอาทิตย์หน้าจะมาอีกนะครับ นั่นน่ะสิฮะ